สิ่งที่เราคิดก็คือว่าเราเอาความสำเร็จ
อย่างจังหวัดบ้านเกิดผมเนี่ยคือบุรีรัมย์ อืม
บุรีรัมย์นี่เจ็ดปีที่แล้วนี่มันเป็นเมืองที่แบบไม่มีใครอยากไปนะครับครับ

เป็นเมืองที่แบบโอ้ไม่อยากพักไม่อยากไปเลยนะครับ

สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเราทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้
หลักการก็คือบุรีรัมย์โมเดล
สิ่งเหล่านี้จะสามารถต่อยอดให้ทุกพื้นที่ในประเทศไทยเนี่ยนะครับ
สามารถพัฒนาการท่องเที่ยวแล้วก็สามารถมีรายได้จากตรงนี้ นะครับ ครับ

สิ่งสำคัญเมื่อสักครู่นี้ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับท่านกิติรัตน์ก็

ที่จะรองรับพืชผลทางการเกษตร
วันนี้เราทำแปดห้ามันก็ต้องทำร้อยแล้วต่อไปเนี่ยมันจะยั่งยืน นิดหนึ่ง
ด้วยความที่เวลาผมมีน้อยผมขอเข้าเรื่องแล้วกัน
กัญชา โอเค เห็นภูมิใจไทยนี่โอ้โหป้ายหาเสียงนี่คือกัญชา
กัญชาเสรีฉันเห็นคุณศักดิ์สยามเดินมายิ้มเลย
มันจะทำให้คนอยู่ดีกินดีได้อย่างไรฮะ
เรื่องแรกก่อนนะครับเรื่องกัญชาเนี่ยผมขออนุญาตยกชาติให้ดู
มี สามสิบสี่ ประเทศ ในโลกนี้นะครับ กล้องช่วยหน่อยนะคะ ครับ
ประเทศในโลกนี้ที่ปลดล็อกกัญชา

สันทนาการนะครับใช้เพื่อปรุงอาหารใช้อะไรได้หมดเลยไอ้นี่คือสิ่งที่พรรคภูมิใจไทยกำลังอยากจะทำซึ่งเอาตัวแบบมาจากประเทศสหรัฐอเมริกาคือ
ทำไมเราเอาจากนั้นครับเพราะเราเห็นว่าตรงนั้นเนี่ยคือสิ่งที่ประสบความสำเร็จ
เขาสำเร็จยังไงครับ ปีที่แล้วนะครับเขาเปิดเสรีให้ร้านค้านี่สามารถขายกัญชา ครับ
ให้กับประชาชนในมลรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีขึ้นไป
แล้วก็เปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนที่มลรัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ยสามารถเข้าถึงกัญชาได้
แต่มีข้อจำกัดกฎหมายนะครับควบคุมนะครับไม่ใช่อยากปลูกที่ไหนก็ปลูก
ไม่ใช่อยากจะเสพที่ไหนก็เสพไม่ครับเขาให้ปลูกบ้านละหกต้นหนึ่งเหรียญเป็นค่าธรรมเนียม
ใครเอาใช้ในบ้านแล้วเหลือก็ไปขายได้

มีมูลค่า ของธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับกับกัญชานะครับที่ปีที่แล้วที่ออกมาเนี่ยถึง สองจุดเก้า ล้านล้านบาท
รัฐบาลเก็บ ธรรมเนียมค่าภาษีนะครับเข้าให้รัฐเนี่ยได้ สามพัน ล้านเหรียญคือหนึ่งแสนล้านบาท
นี่คือตัวแบบที่เรากำลังบอกครับเรากำลังบอกว่าอะไร
จะเกิดคำตอบที่บอกว่าในการที่จะบริหารประเทศนี้แก้ปัญหาเรื่องความยากจนให้พี่น้องประชาชนเนี่ย
มันไม่ต้องใช้เงินงบประมาณ เพราะว่าในกรณีที่ปลูกเนี่ยนะครับ อืม
ที่ขณะนี้อันนี้ผมขออนุญาตนะครับเรื่องกฎหมายที่กำลังทำอยู่ปัจจุบันเนี่ย
ของประเทศไทยเนี่ยอยากให้ดูให้ดี มันกำลังนำไปสู่การให้สัมปทานหรือผูกขาดกับ กลุ่มทุนครับ
อันตรายมากๆนี่ขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับพรบข้าวเพิ่งถอนออกไปเนี่ยผมดีใจนะครับ
ถ้าไม่ถอนเนี่ยผมว่าวุ่นวายหนักมาก นะครับสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องโครงสร้างของเรื่องข้อจำกัดกฎหมาย ครับ
โดยมีข้อจำกัดนะครับต้องไปจด กับรัฐนะครับต้องบอกว่าพันธุ์อะไรแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือรัฐเนี่ยต้องมีหน้าที่ช่วยสนับสนุนอืม ค่ะ
วันนี้เราเห็นอะไรรู้ไหมครับโอ้โหผมก็ประหลาดใจนิดหนึ่งนะครับ ท่านรัฐมน อ่า
ตรีสาธารณสุขนะครับเพิ่งไปปลูกกัญชาต้นแรก วันนี้ ต้นแรก ครับ
เร็วเหลือเกิน กฎหมายเพิ่งออกไวๆนี่เอง
แล้วทำโรงเรียนราคาสิบล้านได้ไม่กี่วันเนี่ยสุดยอดนะครับต้องยกนิ้วให้
แต่เอาความเก่งของท่านทำให้พี่น้องประชาชนสิครับ ครับ
วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นจากกฎหมายที่เป็นเรื่องกัญชาในประเทศไทย

หนึ่งเอาไปใช้ในเชิงทางการแพทย์ทำยายกนิ้วให้ครับ อืม
แต่สองทำเชิงพาณิชย์เนี่ย
โอ้โหไปดูสิครับเจ็ดกลุ่มที่เข้าได้ ครับ

ถ้าเกิดมีคนแอบปลูกแล้วไปคุ้นไปสุกมันอยู่ในบ้านจะทำยังไงฮะ

เราเอาระเบียบเขาเนี่ยมาออกกฎหมาย

มูลค่าเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยนะครับ

จะสร้างงานห้าแสนตำแหน่ง
ลูกหลานที่จบกรยศที่มีปัญหาเรื่องไปหางานทำไม่ได้แล้วติดหนี้เนี่ย

อันนี้เรื่องจริงเรายืนยันเรามีผลการศึกษานะครับ

รายได้เนี่ยที่รัฐจะได้
จากธุรกิจเรื่องกัญชาเนี่ยที่เก็บค่าธรรมเนียมกับเรื่องภาษีนี่ครับใบอนุญาตต่างๆเนี่ย ค่ะ
จะเก็บได้ สามแสนสามพัน ล้านบาท ครับ

เรื่องกยศเราก็ไม่ได้ใช้เงิน นะครับ ครับ
เราจะใช้เงินต่อยอดกรยศในการให้เรียนฟรี
ไอ้นั่นคือต้องทำแพลตฟอร์มในเรื่องของการที่เราจะใช้ระบบที่เรียนออนไลน์ ครับ

เรื่องอสมต่อยอดในเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุเนี่ย
โอเค เราใช้เทคโนโลยี telemedicine หรือแพทย์ทางไกลก็ใช้เงิน

เราเก็บค่าธรรมเนียมภาษีจากกัญชานี่นะครับ
เสรีได้ สามแสนสามพัน ล้านเนี่ย

ซึ่งพักมองเลยว่าสิ่งที่จะทำให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศเนี่ยได้ประโยชน์จากเรื่องธุรกิจกัญชา
คือเรื่องต้องเอาเงินจำนวนนี้ครับ ไปลดภาษีมูลค่าเพิ่ม
ซึ่งทุกวันนี้นะครับเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ย
ทั้งประเทศได้เก้าแสนล้าน ครับ
เราจะสามารถที่จะลดเหลือแค่เจ็ดแสนล้าน
นั่นคือลดได้ หนึ่งจุดห้าถึงสองเปอร์เซ็นต์
พี่น้องที่เคยซื้อบะหมี่สำเร็จรูป โอเค
ซองละเจ็ดบาททุกวันนี้นะครับอาจจะซื้อแค่ห้าบาทนี่ลดทุกคน

สุดยอดแต่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งค่ะ

กัญชาเป็นยาไม่ใช่ยาพาราแต่ยาพารวย
ถูกไหมคะ ผมว่ากัญชานี่นะครับ

ก่อนปี สองพันห้าร้อยห้า นี่ขายตามร้านขายยานะครับ ครับ
ส่งออกด้วยวันนี้รัฐก็ออกกฎหมายส่งออก

ไม่มีประชาชนที่ไปมีส่วนเกี่ยวข้องในตรงนั้น

เพราะว่าคนที่จะเข้าไปได้รับใบอนุญาตเนี่ย
ต้องมีผลการทางวิจัยอะ